คุณผู้ชมมาดูเหตุสลดอีกหนึ่งเหตุเกิดขึ้นเหมือนกัน
หลานกับตาเขานั่งกงเล่ากันตาอายุเจ็ดสิบแล้วนะคะ
ปรากฏว่าหลานระแวงกลัวโดนตีท้ายครัว
สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นไปคว้ามีดจ้วงแทง
ตาเสียชีวิตนะคะคือตอนแรกไม่เสียชีวิตหรอก
บาดเจ็บสาหัสก่อนแต่พยายามที่จะเอาตาไปส่งโรงพยาบาล

คุณผู้ชมเรื่องราวมันก็ต้องมีรายละเอียดแล้วค่ะ

หลานชายขี้ระแวงคนนี้ชื่อว่านายธนกฤษ

ถูกตำรวจรวบตัวได้นะคะท้ายที่สุดแล้วหลังจากที่ก่อเหตุ
แทงนายเรืองอายุเจ็ดสิบปีเขาเป็นตาหลานกันนะคะ
้วงแทงนับไปนับมาสักประมาณ๕แผล
แต่ว่าสุดท้ายตาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เหตุเกิดห้าทุ่มวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายธนกฤษ
พร้อมกับภรรยาไปทำงานก่อสร้างที่นครราชศรีมา

กะว่ามาเที่ยวบ้านสักสองวันเดี๋ยวจะกลับไปทำงานต่อ
ก็เลยมาขอยืมเงินตานี่แหละค่ะ สามพัน บาท

วันเสาร์พากันไปที่ธนาคารเพื่อให้ผู้ตายเนี่ยเบิกเงินให้
แต่วันเสาร์คงไม่ได้ไปในห้างอะนะ
คงเป็นธนาคารที่มันเป็นสาขาทั่วไปข้างนอกเนี่ย
ปรากฏว่าวันเสาร์ธนาคารเขาปิด

ทั้งสามคนเดินทางกลับบ้านบ้านของผู้ตาย

ดื่มกันไปดื่มกันมาตั้งแต่หัวค่ำค่ะ
ยาวไปยาวไปจนถึงห้าทุ่ม

เดินออกไปอาเจียนข้างบ้าน
พอกลับมาอีกทีเอ้าประตูบ้านทำไมมันล็อกล็อกอะ
ก็เลยตะโกนเรียกให้เมียรักมาเปิดประตูให้
แต่ปรากฏว่าคนที่เดินมาเปิดประตูเนี่ย
กลับเป็นผู้ตายกลับเป็นตาและไม่ได้มามือเปล่านะ
ถือมีดอิโต้มาด้วยธนกฤษบอกแบบนี้
พยายามที่จะฟันที่แขนของนายธนกฤษ
ทีนี้จังหวะนั้นก็มีการยื้อแย่งมีดกัน
จนกระทั่งนายเรืองล้มลงเสียหลักค่ะ
นายธนกฤษก็เลยรีบวิ่งไปหยิบมีดปลายแหลมที่อยู่หลังบ้าน
จ้วงแทงในเรืองประมาณห้าแผล

แล้วก็ไปเสียชีวิตต่อที่โรงพยาบาลส่วนนี้นะคะ
คุณผู้ชมหลังจากที่ตายแล้วในเรือง
ก็ญาตินำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านเกิดของผู้ตายทำกลางความโศกเศร้าแบบนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเหตุที่เกิดโดยไม่คาดคิดนะคะ
มันไม่ใช่ว่าญาติทำใจมาก่อนว่านายเรืองเนี่ย
เขาป่วยถูกไหมอันนี้อยู่ก็ตายแบบนี้ค่ะ
จ้วงแทงแบบนี้ค่ะทีนี้จากการสอบสวน
นายบุญลือลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า
วันเกิดเหตุตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้าน
แล้วก็ไม่มีใครรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าส่วนตัวของพ่อเนี่ยคือนายบุญเรืองเนี่ย
ย้ายออกไปอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวคนเดียวได้เกือบปีแล้ว
มารู้ตอนทีมารู้อีกทีก็คือตอนที่เมียของนายธนกฤษผู้ก่อเหตุเนี่ย
วิ่งมาบอกบอกว่าตาเนี่ยโดนแทงเสียชีวิตซะแล้วนะคะ
ญาติญาติเขาก็เลยวิ่งกลับมาดูกัน
เห็นพ่อเนี่ยนอนจมกองเลือดตอนนั้นยังไม่สิ้นใจนะคะ
พยายามที่จะช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้าย

แต่เมียผู้ที่ว่ามีคนชื่อหมิวเราไปเรียกผมว่า พี่พี่ไอ้ว่าไอ้ต้องนั้น ต้องแทงแทงตะเหลืองแล้วว่าไงแทงตะเหลือง
ผมก็วิ่งมาดูไอ้พ่อผมใช่ไหมล่ะวิ่งมาพ่อผมพ่อบอกว่าไม่ไปไม่ไปหรอกไม่ไปผมจะเอาไปโรงพยาบาลอย่างเดียวนะแบบนี้ ผมก็วิ่งหารถหาเรือวิ่งไปแค่นั้นเอง ถ้าถ้า
เมียคนนั้นไม่ไม่เรียกนะไม่เรียกผมมาดูนะผมก็ไม่รู้ว่าพ่อผมเสียไม่เสียหรอก
ไม่ได้ถามเพราะพอผมเอาไปโรงพยาบาลมันก็กลับบ้านไปบ้าน เลย ไม่ได้คุยกับคนชื่อหมิวเลยเหรอ คุยไม่ได้คุยครับ

สาเหตุน่าจะเกิดจากอะไร ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
นี่เป็นคือพี่น้องกันเลยใช่ไหม พี่น้องกันเลยแหละ แล้วปกติดื่มเหล้าด้วยกันบ่อย ดื่มบ่อยครับใช้งานกับ ใช้งานอะไร

ใช้นี่แหละประจำเลยประจำไม่เคยขาด หมายถึงว่าใช้คนก่อเหตุ ครับ
เหตุมีศักดิ์เป็นอะไร หลานแท้ๆเลย เป็นหลาน ครับ อืม
มือแทงเนี่ยก็คือหลานน่าจะระแวงฝ่ายตา
เพราะว่าตอนที่เขาดื่มเหล้ากันหนักมากนะ

แล้วพอกลับมาอีกทีประตูมันเปิดไม่ได้ไงทีนี้เขาก็เลยระแวงว่าเอ๊ะ

คือตอนออกออกไปได้
สุดท้ายก็มาความมีดอย่างนี้ค่ะไปจ้วงแทงตานะ

กลายเป็นญาติกันก็สุดท้ายเป็นศัตรูไปเลย